เพื่อนบ้านทะเลาะกันเอาอีกแล้วค่ะแต่ทีนี้เป็นเรื่องของการเปิดเพลงเสียงดัง
สองฝั่งเนี่ยมาทะเลาะกันเอาด่าทอตะโกนด่ากันไปตะโกนด่ากันมานะคะ
อีกฝั่งหนึ่งหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย
และในช่วงที่ทะเลาะกันอยู่จู่ค่ะมีผู้หญิงเดินเข้ามา
สมโรงด้วยด่าอยู่สักพักหยุดด่า
แต่ไม่หยุดการกระทำที่แปลกประหลาดก็คือ
เปิดกระโปรงตัวเองโชว์เลย
ฮะ โชว์ทำไมอะ โชว์เลย นั่นน่ะสิอะโชว์ทำไมเดี๋ยวเล่าให้ฟังไปดูกันก่อนค่ะ
มาถ่ายเรื่องอะไรอะ
เปิดขูสิ คน คนนอนอยู่เอาก็ปิดก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ คนนอนอยู่

มีเสียว่าปิดก็ไม่ได้ยินตัวไง
ถ่ายนี่อะถ่ายนี่อะ

หัวเราะเลยงงเหมือนกันเนี่ยนะคะ
เป็นคลิปทะเลาะระหว่างเพื่อนบ้าน
คนที่ถ่ายคลิปตอนแรกเขาปะทะคารมกับเจ้าของรถเก๋งสีฟ้าเนี่ยนะคะ
แต่ช่วงหลังของคลิปจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง

แต่หลังจากนั้นถลกกระโปรงโชว์กรกนซะเลย
ทีมข่าวไปสอบถามคนถ่ายคลิปก่อน
ชื่อว่าคุณพรพันธ์สุภเริกสกุล
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นนอนอยู่ในบ้าน
แล้วก็มีรถเก๋งสีฟ้าเนี่ย

หลังจากนั้นเปิดเพลงเสียงดัง
หนวกหูค่ะก็เลยตะโกนด่า
ตะโกนด่าไม่พอก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย

ช่วงเวลานั้นจะเห็นว่ามีรถตู้คันหนึ่งจอดมา
แล้วทีนี้นะคะคนที่สวมชุดเรสลงมา
ถลกกระโปรงตัวเองชื่อว่านางโสภาแซ่ตัน
เขาลงมาจากรถตู้โวยวายด่าทอผสมลงค่ะ

และหลังจากนั้นก็ถลกกระโปรงโชว์ตัวเองแบบนี้

ไม่พูดซ้ำคุณผู้ชมลองฟังดูเอาเองนะคะ
ด้านนางโสภาค่ะเราติดต่อได้
โสภาก็คือคนที่ถลกกระโปรง
เล่าให้ฟังด้วยทีมข่าวเราได้มีโอกาสพูดคุยทั้งสองฝ่ายแหละ
ไปพูดคุยกับคนที่ถลกกระโปรงโชว์
บอกว่าวันเกิดเหตุเป็นวันรวมญาติที่บ้านพี่สาว
พี่สาวเธอติดอยู่กับบ้านของคนถ่ายคลิปนั่นแหละ
และเธอทราบข่าวมาว่าพี่สาวเธอกับคนถ่ายคลิป
ไม่ถูกกันมานานแล้วเห็นเล่าให้ฟัง

ทีนี้วันเกิดเหตุค่ะเธอขับรถตู้มาจอดหน้าบ้าน
ไม่ได้จอดแบบทิ้งยาวนานนะจอดจะส่งญาติ
และในระหว่างที่ญาติลงไปก็เห็นคนถ่ายคลิปเนี่ย
มีปากเสียงอยู่กับหลานชาย
หลานชายก็คือเจ้าของรถสีฟ้า
เธอก็เลยเอ๊ะทะเลาะอะไรกันนาน
และเห็นเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายด้วย
ก็เลยสงสัยเธอก็เลยลงมาจากรถ
หลังจากนั้นค่ะด้วยความที่เป็นญาติกันนะ
ก็ช่วยกันช่วยหลานตัวเองคนขับรถสีฟ้าเนี่ย
โตเถียงคนที่ถ่ายคลิป
และหลังจากนั้นเธอบอกว่ามันหงุดหงิดมันรำคาญ

เธอก็เลยตัดสินใจเปิดกระโปรงโชว์ซะเลย
ทีมข่าวของเราถามคำถามนี้นะคะ
เปิดกระโปรงให้ถ่ายเนี่ยถามจริง
เพราะอะไรเพราะตอนนั้นก็เถียงกันอยู่เถียงกัน
แล้วก็ให้เหตุผลกันเฉยทำไมมันไม่จบเหรอ
เธอบอกว่าก็ถ่ายก็อยากถ่ายใช่ไหม
ถ่ายธรรมดาโลกไม่น่าจำเธอบอกแบบนี้
บางทีก็ต้องเลือกนะคะว่าจะให้จำแบบไหนนะคะสำหรับโลกนี้